แล้วก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านที่ภูเก็ตนะแม่
ไปจุดใต้ตำต่อคือบ้านของท่านอยู่ใกล้กับสถานบันเทิง
ท่านก็เอ๊ะเดี๋ยวตอนเช้าจะกลับไปทำงานที่เพชรบุรีแล้ว
ผับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเปิดเพลงดังมาก
อดใจเออตีสองคงจะดับมั้งเพลงอะ

ตีสี่ครึ่งเพลงยังดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่เลยอะฮะ
สุดท้ายท่านต้องถ่ายคลิปนี้ลงโซเชียลแล้วโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเอง

เขาบอกว่าถ้าเกิดท้องที่ไม่ทำอะไรเดี๋ยวจะขอกำลังจากเพชรชบุรีมาจับเองซะมั้ง

ไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะคนที่มาเจอเองเป็นนายตำรวจระดับสูง
ถึงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ

เพราะว่าท่านเนี่ยมาที่บ้านที่ภูเก็ต
ท่านคือพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรีท่านนี้
มีการโพสต์คลิปสถานบันเทิงในจังหวัดภูเก็ต
โอ้โหเปิดเสียงเพลงดังยันหว่างเลยอะ
ตีสี่ครึ่งอะถ่ายคลิปเองโพสต์เองนักเลงพอ
ครับก็เป็นตำรวจนายผู้ใหญ่ด้วยนะครับ นะฮะข้อความบอกว่าให้ภาพเล่าเรื่องลาพัก ใช่ค่ะ
กลับบ้านภูเก็ตพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ากลับเพชรชบุรีไปทำงานนอนฟังเพลงตั้งแต่ตีสองโอ้โหเบสแน่นจริงๆนะฮะกะว่าเออตีสามคงหยุดเอาหน้ายุคนี้เห็นใจคนทำมาหากิน
ท่านโพสต์ไว้นะเศรษฐกิจก็ฝืดเครื่องอะไรพอผ่อนผันได้ก็เข้าใจกัน
คนทำมาหากินแต่ถึงตีสี่ครึ่งไม่ไหวแล้วนอนไม่ได้
ก็เลยขี่รถจักรยานออกไปถ่ายคลิปพร้อมโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ท่านผู้การบอกว่าสงสัยคราวหน้ากลับบ้านต้องเอากำลังมาด้วยจากเพชรชบุรีดีกว่า
ทำขออนุมัติมาราชการสืบสวนจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับแถวนี้
แล้วเผื่อจะเอาบังเอิญเอาชุดชอกอเพชรบุรี
เนี่ยเอามาผ่านแถวสถานบันเทิงที่เปิดยันตีสี่ตีห้าเนี่ยแล้วเปิดเพลงเปิดเพลง
เสียงดังรบกวนชาวบ้านเนี่ยนะอันนี้ความผิดซึ่งหน้ามันจับได้ไงคุณผู้ชม
จะได้จับเลยนะจับเจ้าของยันคนที่สนับสนุนให้มีการเปิดเนี่ยนะ
ส่วนใครที่รับเคลียร์นะก็ช่วยรบกวนดูนิดนึงว่า
รับแล้วเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหรือเปล่า
กินเงินเดือนจากภาษีรัศดรควรต้องเกรงใจประชาชน
โอ้โห คือท่านเนี่ยโพสต์ได้ใจมากเลยนะ
จริงคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะไง

คนแถวนั้นนะ ก็คงจะสุดจะทนแล้วเหมือนกัน

บางคนก็บอกว่าโอ้โหเปิดตีสี่ถึงตีห้า
คือทำไมท้องที่ถึงยอมให้เปิดได้ล่ะ

เชียร์บอกว่าอยากให้ผู้การจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ย
คือจัดให้หน่อยซิจัดการให้เด็ดขาดเลยได้ไหม
แหมทีนี้คุณก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ผู้การภูเก็ตว่ายังไงคะ

ล่าสุดพลตำรวจตรีพรศักดิ์นวลหนูนะฮะ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ก็บอกว่าโอ้โห ผมก็ทราบนะ
ที่ผ่านมานะผมก็สั่งการให้กวดขันสถานบันเทิง
มันเปิดเกินเวลาเสียงดังอย่างต่อเนื่อง

ก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ให้รู้ผลในสามวันว่าทำไมยังกลับมาเปิดเพลงดังแบบนี้อีก

เดี๋ยวจะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

ที่สำคัญคือกลัวเรื่องของโควิดแหละ
ถ้ามันกลับมาอีกล็อกดาวน์อีกก็เจ๊งกันอีก